นางสาวไทยคนสวยคนนี้บอกเลยนะคะว่า
หัวใจเธอเนี่ยดูเหมือนจะสดใสซาบซ่าอีกครั้ง
ก่อนหน้านี้หลายคนติดตามข่าวเธอเอาจริง
ชีวิตของหมิงเนี่ยความรักมันก็มีเข้ามาออกไป
เข้าไปออกมาอยู่แบบนี้นะคุณนะ
เคยสัมภาษณ์เปิดไรในรายการรายการหนึ่งด้วยว่าเข็ดขยาดกับความรักครั้งที่ผ่านมาแบบสุดเลย
แต่ยืนยันนะคะว่าที่พูดไปเนี่ยไม่ได้จะไปแฉคนรักเก่าคนไหน
เพราะว่าล่าสุดแววมาว่าตอนนี้เนี่ยเธอมีหนุ่มคนใหม่นอกวงการฐานะดีชอบธรรมะมาตามจีบอยู่
ดูแล้วมันเข้ากับที่บ้านได้ไปหมดเลย

แล้วรักครั้งนี้จะหวานขนาดไหนพร้อมเปิดใจหรือเปล่า
แต่ว่าอย่างที่บอกจังหวะชีวิตแต่ละคนไม่เท่ากัน
คือถ้าจังหวะเรายังไม่มาเราจะไปรีบไปก็เท่านั้น

บางทีหมิงอาจจะแบบสามเดือนหกเดือนแต่งก็ได้เราไม่มีใครรู้
คือถ้าเขาใช่จริงแล้วเขาทำแบบทำดีให้กับพ่อแม่หมิงเห็น
ทำดีให้ตัวเราเห็นว่ามั่นใจว่าเขาคือคนที่ดี
เราฝากชีวิตไว้ได้จริงอะไรอย่างนี้เราก็จะตัดสินใจ
เคยเจอคุณพ่อคุณแม่ค่ะก็อย่างที่บอกไปว่า
เราเองนี่แหละตัดสินใจแล้วว่าถ้าคนต่อไปจะเข้ามา
เราอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยศึกษาด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ต้องดูนานอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าคนเข้ามา
เขาอยากมาชนะใจเราเขาก็ทำได้ทุกอย่างแหละ
แต่ว่าระยะเวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ

ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
แต่ว่าด้วยความสถานการณ์โควิดไงมันก็ต้องใส่หน้ากงหน้ากาก
เราก็เลยไม่ได้เห็นหน้าชัดเจนนะคะ

แต่บอกเลยว่าไม่เกินความสามารถค่ะ
ไทยรัฐออนไลน์เขาไปสืบมาแล้วนะคะ
ว่าชายหนุ่มผู้โชคดีคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
คุณพี่หมอคุณพี่หมอสองนั่นเองค่ะ
ศัลยกรรมชื่อดังระดับประเทศนะคะ

อดีตหวานใจของหญิงแย้นั่นเองนะคะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าความรักครั้งนี้เป็นเรื่องจริง
ก็ขอให้สุขสมหวังปรารถนาสักทีนะคะ
พี่หมอสองเขาก็นิสัยดีพี่หมิงเขาก็นิสัยดีน่ารัก
เข้ากันธรรมธรรโมสุดยอด

ถ้ามันแบบเร็วก็อาจจะแต่งงานได้เหมือนกันนะ
เราต้องตีซีไว้เผื่อจะเจอหมอสอง
จมูกเราจะสวยขึ้นหน้าอกเราจะดีขึ้น